คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะคะจากที่เราได้เล่ากันไว้เมื่อวานนี้
จากคลิปที่ว่ามีคนถูกลากลงมาจากรถโดนล็อกตัว
แล้วก็ถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยทั้งต่อยทั้งเตะทั้งโอ้โหรัวหมัดไม่ยั้ง
จนลงไปกองแทบจะสลบคากลางถนนแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้เราเห็นกันแล้วล่ะเราก็รู้แล้วว่าอ่านในคลิปเนี่ยมีใครบ้าง
มีนายธันวาแล้วก็เราได้มีการไปคุยกับนายสมบัติคนที่ถูกกระทำถูกต่อยเนี่ยนะคะ
ว่าเรื่องราวต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของการค้างค่าแรง ครับ
อ่าแต่ว่าบอกท่านผู้ชมไว้ด้วยนะฮะว่าผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ตกลงวันนี้มีภรรยาของคนก่อเหตุที่ชื่อนายธันวาเนี่ยเขาออกมา ค่ะ
เขาออกมาขอชี้แจงหน่อยว่าไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขาค่ะ
คือเป็นภรรยาของนายธันวาจริงแต่เป็นภรรยาใหม่ เป็นแฟนใหม่เป็นคนใหม่
ทีนี้ภาพกับชื่อเนี่ยทางตำรวจ เห็นว่าเป็นภรรยาก็เลยไปดูสื่อประวัติแล้วก็ไปเอาชื่อกับภาพภรรยาเก่ามา
ใช่ค่ะ ซึ่งเธอออกมายืนยันแล้วว่าเธอไม่ใช่แล้วนะ
ตำรวจก็ขอเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมีรายชื่อใหม่ไล่ให้ฟังกันเลยนะคะ
คือตำรวจเขาก็พยายามไปตามตัวกันมาจนล่าสุดค่ะ มอบตัว ติดต่อมามอบตัวเองเพราะว่าก็ถือว่าโดนกดดันอย่างหนักเหมือนกันนะคะ
สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผบช.
หนึ่งแล้วก็พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทเนี่ยนะคะก็มีการร่วมกันแถลงข่าว ครับ
ว่าผู้ก่อเหตุทั้งสามคน
รายชื่อนายธันวาเนี่ยคือคนต่อยเลย
นายธันวาทรัพย์สินภัยบูลวัยสามสิบปี
คนที่สองนายไพโรธสีทองวัยสามสิบสี่ปี
คนที่สามคือนายรามันคงแป้นวัยยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้ติดต่อขอมอบตัว
ส่วนผู้หญิงที่บอกว่าเป็นภรรยาใหม่

อยู่งานแต่งญาติที่หนองบัวลำพูเดี๋ยวกลับมาแล้วจะกลับมาพบพนักงานสอบสวน
ชื่อของผู้หญิงคนนี้คือนางสาวนันนพัฒน์ทิพย์กังวานวงอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
นายธันวานี่คือคนต่อยนะ นายไพโรธหรือในหมุดอันนี้คือคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปดักหน้าเขา คนต่อย
ใช่ค่ะและนายรามันคือคนล็อกคือคนที่ล็อกนายสมบัติไม่ให้ดิ้นไม่ให้หนีไม่ให้ต่อสู้

ก็ยืนดูว่ามีการชี้โบ๊ชี้เบ๊กันอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้พลตำรวจตรีธนายุทธ์ก็เล่าถึงสาเหตุนี่ฝั่งของฝั่งตำรวจบ้างนะ
เล่าถึงสาเหตุเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปตำรวจเนี่ยเขา
บอกว่านายสมบัติเนี่ยนะมาแจ้งความร้องทุกข์กับเขา
ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยมาแจ้งความเรื่องของการค้างค่าแรงอืม
ก็เลยมีการนัดเจรจากันกับนายธันวา ไปนัดเจรจากันที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานี
ตกลงจ่ายเงินค่าจ้างกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็ขับรถออกจากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานีพร้อมกับภรรยาและลูกของแต่ละฝ่ายก็ออกกันไป
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงค่ะ
นายธันวาเนี่ยขับกระบะสีดำมากับนางสาวนันพัฒน์แล้วก็นายรามัน
ส่วนนายไพโรธคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถของนายสมบัติ
มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าปุ๊บนายสมบัติก็หยุดรถ
นายธันวาลงจากรถกระชากประตูแล้วก็ดึงตัวนายสมบัติลงมา
จากนั้นนายรามันทำงานเป็นทีมเลยค่ะเข้ามาล็อกมือล็อกตัวนายสมบัติไว้
นายธันวาก็เอาละค่ะทั้งมือทั้งเท้าทั้งหมัดทั้งเตะ รัวไม่ยั้ง
นายสมบัติเนี่ยลงไปกองกับพื้นอย่างที่เราได้เห็นกันในคลิปนี้ไปแล้วครับ
สำหรับสาเหตุทางฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุเล่าตรงกันนะคะ
ก็คือประเด็นมาจากเรื่องการค้างค่าแรงนี่แหละ
แต่ที่ทำเพราะเขาบอกเขาไม่พอใจแล้วเขาก็โกรธ
นายสมบัติเอาเรื่องค้างค่าแรงของญาติไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงาน
ทำให้มีการเกิดเรื่องนี้ขึ้นทำให้เขาต้องมาถึงตม.
แล้วก็ยังมีประเด็นที่ว่าคนของที่ร้านเขาที่เป็นแรงงานต่างด้าวโดนจับโดนปรับกันไปอีก
โกรธแล้วด้วยส่วนตัวเป็นคนขี้โมโหเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
ก็เลยเกาะเหตุแบบนี้ไป พอแถลงข่าวเสร็จค่ะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งสามคน
ส่งสารจังหวัดปฐุมธานีดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งสามคนก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าว
แต่ช่วงบ่ายได้ยินว่าทั้งสามคนเนี่ยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
สารพิเคราะห์แล้วอนุญาตนะคะให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้ระหว่างการสอบสวน
ตีราคาประกันอยู่ที่คนละสามหมื่นสองพันบาท
ก็ได้ประกันตัว นะฮะทีนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะที่ถูกเอ่ยชื่อถึงในตอนแรกที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้นะครับใช่ค่ะ
เสื้อสีขาวนะครับผมยาวนะครับที่นั่งอยู่
นะครับท่านผู้ชมครับนางสาวกัสมนอ่อนเจริญนะฮะ
เธอเป็นแฟนเก่าของนายธันวาคนก่อเหตุ
เจ้าของร้านอาหารเนี่ยที่ไปต่อยเขาเนี่ยนะครับ
เธอขอบอกแล้วก็ขอชี้แจง
บอกว่าที่มีภาพมีชื่อปรากฏตามสื่อต่าง
ตามแผ่นชาร์จของตำรวจว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิป
เป็นภรรยาของนายธันวาแล้วไปร่วมก่อเหตุ
ขอบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตอนนี้ตัวเองกับครอบครัวเสียหายมากนะ
เพราะว่าสังคมเนี่ยคิดว่าเป็นคนร้าย
คิดว่าเธอคือหนึ่งในผู้ก่อเหตุร่วมกันก่อเหตุเลย
ถูกต้องคิดว่าเป็นคนทำผิด ซึ่งขอให้ช่วยแก้ข่าวให้กันด้วย
เพราะว่าตำรวจเองก็ยอมรับแล้วว่ามันเป็นการสืบสวนข้อมูลที่ผิดพลาด
ตอนนี้สืบสวนข้อเท็จจริงจนรู้แล้วว่าใครคือผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคือภรรยาคนใหม่คนปัจจุบัน
ส่วนตัวเธอเนี่ยไม่ใช่เธอเลิกกันไปแล้ว

แล้วเราก็ไม่มีส่วน เกี่ยวข้องกับ แล้ว ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ใดๆทั้งสิ้น
ทีนี้ หลังจากที่สารพิเคราะห์แล้วแล้วก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งสามคน

ก็เลยไปหานายสมบัติคนที่ถูกรุมต่อยรุมรัวหมัดรัวเท้ากลางถนนเนี่ย
หลังจากที่เขารู้ว่าเอ้านี่รู้หรือยัง
คนที่ทำคุณเขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะ

โอ้โหมันคงไม่หายในสองสามวันแน่นอนนะคะ

ว่าเออรู้แล้วล่ะก็ดุลยพินิษของศาลเขาไม่ติดใจอะไร

ถามว่าโกรธไหมเขาบอกว่าไม่โกรธ
แม้ว่าเขาจะถูกทำร้ายสะบักสบอมขนาดนี้
แม้ต้องเย็บเกือบยี่สิบเข็มตาปิดมองไม่เห็นไปหนึ่งวันเต็ม

ไม่โกรธแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการขอโทษจากผู้ก่อเหตุ
การช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไร

นายสมบัติบอกว่าไม่คิดโกรธเคืองและรู้สึกเฉย
เพราะว่าไม่รู้จะโกรธทำไมค่ะ
เขาถามเรากลับด้วยนะว่าโกรธแล้วเขาได้อะไร

โกรธมันก็ยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดความร้อนรนให้กับตัวเขาเองเปล่า

ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเขาก็พยายามจะไม่โกรธใครอยู่แล้ว
เวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็มองซะว่า
เออมันคงเป็นเวรกรรมที่ทำกันมาแต่ชาติปางก่อนนั่นแหละ
ชาติที่แล้วเราคงไปทำเขาชาตินี้เขาเลยมาทำเราแบบนี้

ส่วนข่าวที่จำได้ไหมคะเมื่อวานที่ทางด้าน ฝั่งของนายธันวาบอกว่า
ที่โกรธมากทนไม่ได้ต้องมารุมทำร้ายแบบนี้เป็นเพราะว่าตอนจ่ายเงินอะ

นายสมบัติไปยิ้มเยาะเย้ย

บอกว่านายธันวาเนี่ยขึ้นขึ้นเพราะว่าเนี่ยพอให้เงินที่ตมแล้วก็ไปยิ้มเยาะเขา
เยาะเย้ยยิ้มทำนองเย้ยหยันก็เลยทำให้ไม่พอใจแล้วก่อเหตุ

สมบัติบอกว่าไป ไปเอากล้องวงจรปิดมาดูกันเลย

เขาไม่ได้ทำ เขาอยากออกมาชี้แจงเรื่องนี้ที่สุดเลยว่าเขาไม่ได้มีกิริยาท่าทางแบบนั้น
แล้วนี่กุญแจรถคือที่มีข่าวว่า นายธันวาเนี่ยตอนที่ต่อยนายสมบัติเนี่ย
กำกุญแจไว้ด้วย มันจะได้เพิ่มน้ำหนักอะไรเข้าไปอีกเนี่ย ใช่ค่ะ
เพิ่มความรุนแรงในการทำร้ายอะ แต่ฝั่งนั้นก็ญาติอีกนะ
ธันวาเขายังไม่ได้พูดอะน้องสาวบอกไม่มีไม่มีมือมือเปล่าเปล่า
นี่แหละค่ะมือรุ่นรุ่นเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคุณสมบัติเข้ากุญแจรถของเขามาให้ดู
บอกว่าดูฮะดูกุญแจรถผมเนี่ยเบี้ยวไปครึ่งดอกนี่เห็นไหม
เพราะอะไรเพราะว่านายธันวาหรือว่าเสียหมูหรือว่าในบิ๊กเนี่ยค่ะ
ตอนที่กระชากตัวเขาลงจากรถเนี่ยกระชากกุญแจเข้าไปด้วย
แล้วก็เอาไปกำแล้วก็ต่อยเขาเนี่ยฮะจมูกถึงหักฟันถึงหักอย่างนี้ ถอดจากรถอะครับ ถอดจากรถเราไป แล้วก็พยายามครั้งแรกที่โดนที่หน้าคือตรงไหน ครับ เนี่ยครับ

แรกเลยครับ แล้วก็มีข้างบนหัวที่มันฉลับที่ว่าเป็นแผลนิดหน่อยแล้วก็แถวเนี้ยครับ
แล้วก็ที่ที่ฟันด้วย ที่ฟันในตอนน่าจะตอนล้มไปแล้วแล้วเขาเตะซ้ำครับ
ก็คือดุลพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายครับว่าผมไม่ได้ติดใจแล้วผมไม่ได้โกรธอะไรอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้จะโกรธเพื่ออะไรโกรธไปเราก็เดือดร้อนตัวเองเปล่า
อ่าก็คือว่าน่าจะคิดแล้วว่าเขากับเรา
น่าจะเคยเป็นเจ้ากรรมในเวรกันมาก่อนอะไรประมาณนี้เขาตามมาเอาคืน
จะได้ไม่ติดค้างกันต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาจริงจากใจเลย
ก็เห็นผมเห็นผมตื่นเต้นไหมครับ ผมเคยเป็นยังไงผมก็ยังเป็นอย่างนั้น
ผมไม่ได้มีตื่นเต้นไม่ได้มีสะดุ้งหวาดเสียว
ตอนต่อยเสร็จก็ไม่ได้ไปแจ้งความ ก็ไม่ได้แจ้งครับก็มีแต่คนอื่นแจ้งให้แล้วตำรวจมาให้ตามไปโรงพักผมก็ไปแล้วตำรวจถามว่าเป็นไงผมก็พูดตามความเป็นจริงอะครับ
ที่มันเกิดไอ้ตรงที่ไปต่อยเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนที่ให้เงินกันแล้วมีการมองหน้า
ไม่ครับไม่มีครับผมการันตีแล้วบอกว่าถ้าโรงพักมีกล้องวงจรปิดขอกล้องวงจรปิดดูครับผมไม่เคยมองหน้าเขาเลยครับ
แล้วว่าผมไปยิ้มเยาะยิ้มเย้ยเนี่ยไปเปิดกล้องวงจรปิดของโรงพักดูครับ
อืมต้องบอกว่าพี่เขาใจเย็นมากนะ คือคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาเยอะเลยบอกโอ้โหทำไมใจดีจังเลยพี่
แต่ถ้าพูดกันตามพุทธศาสนานะคนที่ปล่อยวางได้ก่อนคนนั้นก็สบายก่อน
แต่ทางคดีเนี่ยมันมีอยู่ เรื่องของกฎหมายยังไงก็ต้องดำเนินไปตามกระบวนการแน่ๆนะคะ
ซึ่งทั้งสามคนที่ถูกปล่อยตัวชั่วคราวทั้งธันวาไพโรธรามันเนี่ยญาตินำตัวกลับบ้านแล้ว

บอกแค่ว่าอยากให้เรื่องจบลงแค่นี้ไม่ติดใจเอาความใดค่ะ
อ่าก็ดีฮะก็ก็ให้จบกันแต่ว่าทางคดีก็ไปว่ากันไปตามถูกตามผิดนะ